เรื่องของการคืนวัดคนจนสูงสุด ห้าร้อย บาทนะครับ

เห็นชอบคืนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือแวด
ให้กับผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
จำนวน สิบเอ็ดล้านสี่แสนคนครับ
ผ่านการใช้จ่ายซื้อสินค้าผ่านบัตร
แต่จำกัดเงินภาษีสูงสุด ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน
โดยกรมบัญชีกลางจะจ่ายเงินคืนภาษีให้ในบัตรทุกวันที่ สิบห้า ของเดือน

ถือบัตรสามารถนำไปรูดซื้อสินค้า
หรือจะเบิกถอนเงินสดออกมาใช้จ่ายได้ทันทีครับ
ใครอยากได้ห้าร้อยก็ต้องเติมเงินเพิ่มถูกต้องไหม

เพราะถ้าใช้สามร้อยเนี่ยสามเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดเอง ยี่สิบเอ็ดบาท อ่าใช่ไหมอ่า
เนี่ยถ้าไม่เติมเหมือนไม่เติมเงินอะไรเลยเนี่ยก็ห้าสิบบาทก็อาจจะไม่ถึง
แต่ถ้าเกิดว่ามีการเติมเงินเพิ่มก็ไง
ไอ้ตัวแวดที่จะคำนวณมันก็จะไงก็จะมากขึ้น
แต่ว่าเราไม่ได้ให้ทั้งหมดเราให้แค่

คือกำหนดแบ่งออกก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถูกเก็บเป็นภาษีมูลค่าเพิ่ม

ส่วนอีก หกเปอร์เซ็นต์มันแบ่งเป็น สอง ส่วนคุณผู้ชม
ส่วนแรก ห้าเปอร์เซ็นต์ จะจ่ายคืนให้กับผู้ที่มีรายได้น้อย

กลับเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ในเดือนถัดไป
เขาบอกแบบนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ส่วนที่สองอีก
จะนำเข้ากองทุนการออมแห่งชาติของคนนั้น
ครับแล้วก็กองทุนมันอยู่ในบัญชีของผู้มีรายได้น้อยคนนั้นแหละ

หนึ่ง ห้า หนึ่ง จาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ ใช่แล้ว ค่ะ
แล้วก็ระยะแรกจะใช้เฉพาะกับบัตรที่ใช้จ่าย

หลังจากนั้นก็จะขยายไปยังร้านค้าเอกชน
ซึ่งก็จะต้องเป็นร้านค้าที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเท่านั้นด้วยนะคะ
ที่ไปเชื่อมโยงกับทางกรมบัญชีกลาง
อันนี้เพื่อความรวดเร็วในการคิดคำนวณนั่นเองค่ะ
ส่วนงบประมาณที่รัฐใช้ดำเนินการคืนภาษีส่วนนี้เนี่ย
แบ่งเป็นงบประมาณที่มาจากกองทุนประชารัฐทั้งหมด
แล้วก็คาดการณ์เอาไว้ด้วยว่าน่าจะอยู่ที่จำนวนงบ
ประมาณ สามพัน ล้านถึง ห้าพัน ล้านบาท
ตลอดระยะเวลาดำเนินโครงการคือ หก เดือน
เขาบอกมาตรการนี้จะส่งผลดีไงรู้ไหมคุณ

ในการใช้จ่ายเงินผ่านบัตรอิเล็กทรอนิกส์
ในระบบสากลมากยิ่งขึ้น
ผู้มีรายได้น้อยก็จะไปซื้อสินค้า
จากร้านอื่นที่เขาจดทะเบียนแวดแล้วเขาได้คืนภาษีให้คุณ

ผลจากการประชุมคอรมอลเมื่อวานนี้ครับ